ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ทำไมมันแตกต่างกันอย่างนั้น มีความแตกต่างมากจริง
ของฉันนี่แต่งเต็มเลยนะ คุณพระดำยืนหน่อย

ไม่หรอกคืออย่างนี้พี่บอกจริงนะคือพี่ใส่สูตรทั้งวันอยู่แล้ว

พี่ใส่สูตรทั้งวันอะใส่สูตรทั้งวันอยู่แล้วพี่ก็แบบอยากสบายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รายการนี้ก็ให้สบายไป
ก็สบายไปเหมือนอยู่ในบ้านคุณผู้ชมไงก็อยู่เหมือนกับอยู่ด้วยกันเนอะ
แค่เธอโอเคแล้วโอเคอะไรหนุ่มสบายใจ
หนุ่มว่าดีก็ดีเหมือนดีนี่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ คุณนี่มา โอ้

เจ้าแห่งการขายเลยนะคุณเนี่ย
ไม่น่าล่ะโอ้โหไม่น่าคือแบบโฆษณาเยอะนะอิ่มทั้งวันนะ

ชุดนี้นี่ชุดถ่ายโฆษณาเลย

ตอนที่อ่านข่าวเรื่องของการ

ชุบอะที่บอกอยากตัดลิ้นคุณอะ โถหนุ่ม
ถ้าตัดลิ้นฉันก็ตัดอวัยวะเพศเธออะจริง
ตัดทิ้งจริงแล้วให้ดูซิอีฮอร์โมนที่มันขึ้นขึ้นสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ย

มีไหมล่ะแบบบทจะซึมเศร้าก็มีแบบบทไม่อยากจะเจอใคร

เธอนางไม่รับโทรศัพท์ฉันหนึ่งอาทิตย์สามสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะเป็นเป็น
ถ้าสมมุตินางโทรมาแล้วนาง คือมันแปลกถ้าเกิดพี่หนุ่มไม่รับโทรศัพท์คุณแม่นี่คือแปลก อ๋อนางไม่รับสามอาทิตย์ ไม่รับไม่คุยกับใคร
คุยกับต้นไม้ตอนอย่างนี้ดีเธอเหมือนกับดาราหลายคน
ไม่หรอกวันคือมันคุยกับคนเยอะแล้วไงเออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบปวดหัวมันเหนื่อย
เป็นนะแต่ถ้าสมมุติทำรายการทอล์กเยอะเยอะอะเป็น
ฉันเคยแบบว่าเจอแบบเช้ากลางวันเย็นเมื่อก่อนเช้าเมื่อก่อนหนุ่มยังไม่มีเช้า
เดี๋ยวนี้หนุ่มเจอเช้าไงเมื่อก่อนมะดำมีเช้าแล้วก็เย็นมาเจอกับหนุ่มไง
แล้วกลางคืนมีแล้วกลับไปไม่อยากจะพูดใครเป็น อันนี้ไม่เรื่องแปลก
อันนี้ก็ขอโทษด้วยครับอาจจะแต่งคนละคอนเซปต์กับทางสองท่านนะครับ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

ก็มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะคะ
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายด้วยกันค่ะ
แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ไปดูทางด้านกลุ่มไลน์แจ้งข่าวเมืองเลยค่ะ
เขามีการแชร์โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่งที่เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ
พร้อมกับโชว์บัตรคิวของโรงพยาบาลเลย
จนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทีเดียวค่ะว่า
เขาเป็นใครทำไมถึงได้ฉีดวัคซีนเข็มสาม
ทั้งที่คนจังหวัดเลยส่วนใหญ่นั้นยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกเลย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของโรงพยาบาลเลยนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน
เดินเก็บบินของโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
ซึ่งเขาก็จะเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะสัมผัสเอกสารที่มีการติดเชื้อ
จึงได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองค่ะ
ขณะเดียวกันชมรมแพทย์ชนบทก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าเดิม
ซึ่งอันนั้นเป็นวิธีมาตรฐานเลย
แต่มีข้อจำกัดในการใช้เวลาในการตรวจที่นาน
แล้วก็มีห้องปฏิบัติการที่ ทำได้น้อยแห่ง
ส่วนใหญ่ใช้เวลาราวแบบสองวัน
ก็ทำให้การรักษานั้นเริ่มได้ช้า
เมื่อรักษาช้าก็ทำให้ผู้ป่วยที่ป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยมีมากขึ้น
ที่ตรวจแล้วก็ทราบผลได้แบบทันทีค่ะ
แล้วก็ได้มาตรฐานขององค์การอนามัยโลก
เพื่อผลที่ออกมาเนี่ยแม่นยำ
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมแพทย์ในการให้การรักษาทันที
เพื่อที่จะมีการแจกจ่ายประชาชนนั้นอันนี้ก็น่าดีใจ
แต่ผลการคัดเลือกผู้ชนะการประมูลนั้นมีปัญหา
เพราะว่าองค์การใช้เกณฑ์ราคาถูกที่สุดเป็นตัวตัดสิน
โดยยี่ห้อที่ชนะการประมูลเนี่ยค่ะ
ได้ถูกเรียกเก็บสินค้าออกจากตลาดสหรัฐอเมริกา
ตามคำสั่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา
เพราะว่าให้ผลการตรวจที่ไม่แม่นยำ
ความจำเพาะและมีความไวตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก
ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานของออยไทยอันนี้เขาวงเล็บไว้นะคะ
ดังนั้นการประกาศผู้ชนะการประมูลขององค์การเพศรัชกรรม
แต่เป็นยี่ห้อที่มีข้อกังขาเรื่องความแม่นยำมากที่สุด
ซึ่งชมรมแพทย์ชนบทค่ะเขาก็อยากขอให้นายกรัฐมนตรีนั้นมีการตรวจสอบ
แล้วก็สั่งการให้องค์การเพศรัชกรรมยุติการลงนามในสัญญาการจัดซื้อครั้งนี้
ให้มีคุณภาพสูงระดับที่องค์การอนามัยโลกนั้นรับรอง
ทหารต้องการรถถังเครื่องบินเรือดำน้ำที่มีคุณภาพ
เพื่อสู้ภัยผู้ลุกรานฉันใด
ในระดับองค์การอนามัยโลกรับรองเพื่อสู้ภัยโควิดฉันนั้น
นะคะล่าสุด ล่าสุดเขาระงับแล้วใช่ไหมฮะ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงวรจิตค่ะวงรจิตค่ะ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการองค์การเพศรัชกรรม
ก็มีการเปิดเผย บอกว่าทางองค์การเพศรัชกรรมนั้นได้รับมอบหมายจากโรงพยาบาลราชวิถี
โครงการพิเศษของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แล้วก็ตามคุณสมบัติที่โรงพยาบาลราชวิถีและสปสชนั้นต้องการ
โดยองค์การเพศรัชกรรมได้ทำการคัดเลือกผู้เสนอราคาของผลิตภัณฑ์
ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนและรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ในราคาประมาณชุดละเจ็ดสิบบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว
แต่ปรากฏว่าบางหน่วยงานมีความห่วงใยและไม่มั่นใจในคุณภาพของชุดตรวจ
ดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจในสินค้า
องค์การจึงขอชะลอการดำเนินการในขั้นตอนของการทำสัญญาออกไปก่อนค่ะ
โดยองค์การแล้วก็ออยนั้นจะเร่งทำการตรวจสอบข้อมูลคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ซึ่งความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความโปร่งใส
มีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม
อันนี้ในแพทย์เกียรติภูมิท่านบอกนะคะ
ซึ่งล่าสุดก็จะมีการขยับขยายแต่จริงแล้วเขาบอกว่าอยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบบาทหรือร้อยกว่าบาทแต่

ไม่ได้บอก อันนี้ไม่ได้บอกชื่อ ยี่ห้อ เขาบอกมาแล้วว่าที่แบบอเมริกาไม่ยอม
ตอนแรกเนี่ยก็คือเขาจะสั่งซื้อกัน แปดจุดห้า ล้านชิ้น
เพื่อที่จะบอกว่าตอนนั้นจะมาแจกให้ชาวบ้านทั่วประเทศนี่แหละ
ปรากฏว่ามันเป็นเอาออกจากเชลล์อเมริกาเขาบอกเขาไม่ให้ขายแล้ว

แต่ตอนนี้จริงแล้วก็คือราคาที่เราซื้อกันอยู่มันก็อยู่สามร้อยกว่าบาทแล้วเนาะ
คือต้องคือเป็นเฉพาะยี่ห้อนะครับเป็นเฉพาะยี่ห้ออ่าใช่ไหม
แล้วแต่ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็ราคาไม่เท่ากันอีก
ไปดูอีกเรื่องคุณผู้ชมครับก็เด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ
นั่งเฝ้าคุณพ่อที่ป่วยเป็นโควิดนะฮะตอนนี้ดีขึ้นแล้ว

หลังจากที่เด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะอายุแค่สามขวบครับ
ไปนั่งเฝ้าคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยก็อายุสี่สิบสี่เนี่ยนะฮะ
คือพ่อเนี่ยป่วยติดโควิด สิบเก้า ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็แน่นอนครับตัวเด็กหญิงคนนี้ครับติดเชื้อด้วยเหมือนกันนะฮะส่วนคนแม่ของเด็กหญิงเนี่ย รักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครจากการติดเชื้อโควิดเหมือนกันครับ นี่นะครับ ล่าสุด
นายอนุชิตนิยมปัธมะ ท่านก็เป็นนายแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ได้เปิดเผยถึงอาการล่าสุดของผู้ป่วยบอกว่า
นี่คือภาพแห่งความหวังนะครับแล้วก็กำลังใจของทีม
เคสสองพ่อลูกนี้น้องสามขวบที่นอนดูดขวดนมข้างคุณพ่อ
ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจมีคนถามด้วยความเป็นห่วงกันมาก
ขออนุญาตแจ้งข่าวว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
และผมให้กลับบ้านได้แล้ว คุณพ่อน้องจากปอดที่เคยเป็นฝ้าขาว
ตอนนี้กลับมาเกือบปกติแล้ว จากปอดเนี่ยนะฮะ
เหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กลับมาเป็น

เขาบอกเหลือแปดสิบมาเป็นแปดสิบห้าก็อาจจะเป็นแบบอะไรนะ
ไม่ใช่ปอดนะครับขอขออภัยผมพูดผิดนะฮะ
คือน้องสามขวบนี่ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเล่นสนได้ตามวัยครับ
แล้วก็ยอมกินนมกล่องแล้วนะฮะกลับบ้านได้ไปกักตัวที่บ้านต่ออีกสิบสี่วันนะครับ
ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงกันมาด้วย
สำหรับคนเป็นพ่อกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ก็คือลูกนั่นเอง
อย่างนี้ดูสิเนี่ยฮะ นั่งข้างหลังกับ นี่สวัสดีคุณหมอด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปนะธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ
ก็คือออกซิเจนเนี่ยจากเหลือแปดสิบนะครับก็ล่าสุดกลับมาเป็นเก้าสิบแปดแล้ว
อดก็กลับไปแล้วจากเป็นฝ้าขาวเนี่ยกลับขึ้นมาดีขึ้นแล้ว ค่ะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับในแพทย์มนูลลีชเวงวงนะครับ
ท่านก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ
ที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์ท่านก็โพสต์ข้อความนะครับ
ระบุบอกว่าอีกหนึ่งร้อยวันข้างหน้าครับจะเป็นหนึ่งร้อยวันอันตราย
สายพันธุเดลต้าในประเทศไทยจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
ต่อให้เรามีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นแค่ไหน
อยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้บ้านกลับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุด
นี่คุณหมอพูดแบบนี้นะฮะไม่ใช่ตัวผมเองนะคุณหมอนะฮะ
จึงมีการ คือคุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าควรผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์บางอย่างบ้าง
ก่อนที่เศรษฐกิจจะเสียหายไปมากกว่านี้ในหนึ่งร้อยวันข้างหน้า
อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า ล้านคน
ครึ่งประเทศอะเหรอสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย
หมายถึงคนไทยครึ่งประเทศจะติดเชื้อ
และจะมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น คน
ยังขาดอีก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน
วิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนัก
และลดจำนวนคนเสียชีวิตก็คือการฉีดวัคซีน
และต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งร้อยวันข้างหน้า
ไม่ใช่รอไปถึงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ฉีดวันละห้าแสนคนโดยให้เข็มแรกทุกคนไปก่อนเมื่อวัคซีนเพิ่มค่อยให้เข็มสองใน
ภายหลัง นี่คือ อาจารย์มนูญ บอก มาแบบนี้ ก็ขอให้มีเข็มแรกกันก่อนให้ ครบก่อนซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจารย์มนูญก็พูดเหมือนตอนที่โควิดมาใหม่ๆเลย

อาจจะเป็นไปได้ว่าครึ่งประเทศจะติด
แล้วมันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันแบบหมู่ไง

สามสิบห้าล้านคนก็คือครึ่งประเทศ

ตั้งแต่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยแล้วกราฟมันก็เป็นอย่างที่

ตอนนี้มันยังไม่พีคสุดนะ

มันอยู่ตรงไหน ต้องเร่งฉีดวัคซีนเข็มหนึ่ง

ทั้งประเทศอย่างที่เมื่อกี้คุณหนุ่มบอก

ก่อน ก็คือที่คุณหมอเขาเขาอ่า

กับเมื่อกี้เขาบอกว่าคุณหมอว่าวันละห้าแสน

มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งเกินห้าแสนอยู่แต่แบบว่าทุกวันเราไม่ได้ถึงห้าแสนไง
ถ้าฉีดทุกวันห้าแสนยังไงวัคซีนก็ไม่พอ ถูกป่ะ
ฉีดวันละห้าแสนสิบวันห้าล้านโดสนะ
ใช่แต่ก็เขา

เขาก็ต้องส่งไปที่ไปไปตรวจสอบอยู่ดีกว่าที่เราจะเอากลับมาจีนได้
ไม่ใช่ผลิตปุ๊บออกจากโรงงานแล้วเราฉีดได้เลยนะ

เขาก็ต้องตรวจสอบเขาถึงบอกว่าประเทศไทยของเราอะ
ก็ต้องเอากลับไปว่าเหมือนกับเราผลิตเสร็จปุ๊บ
ถ้าเกิดว่าที่พอเมืองไทยผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ย

ว่าว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงจะถึงจะผ่านให้ออกไป
ถึงจะกลับมามาฉีดได้อีกนะ

ไม่ใช่ออกจากบริษัทสยามไบโอ่งแล้วเราก็มาฉีดได้เลยก็ไม่ใช่อีก

เพราะว่าตอนนี้เราฉีดไปได้ประมาณยี่สิบสองล้านกว่า แต่หมายว่ารวมทั้งทุกเข็มถูกไหมคะ
ใช่อันนั้นคือรวมทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นตัว ที่ฉีดกันไปแล้ว แต่เราฉีดจริงจริงแล้วก็คือ อืม
ก็คือตรงเนี้ย อย่างที่เห็นกันอย่างที่อย่างเดียวคือ แต่ตัวเลขมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวัน
ค่ะแต่เดี๋ยวเราเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ตัวเลขมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะชินกับตัวเลขหลักหมื่นแล้ว อืม ขนาดวันนี้สองหมื่นสองนะ อืม
จะเสียชีวิตอะเท่าไหร่ นะ มีอยู่วันหนึ่งมันเสียชีวิต ร้อยสี่สิบเจ็ด
ทะลุสองร้อย สองร้อยกว่าก็ส่วนใหญ่ช่วงที่ผ่านๆมาก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า
เขาบอกว่าเนี่ยวันที่สิบสิบหกนะถ้าสิบหกถ้าจำไม่ผิดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
มีการประชุมสภาแล้วก็จะเป็นการประชุมสภาที่ดุเดือดที่สุด
ดุเดือดที่สุดจริงก็คราวนี้คุณอยากจะรู้เรื่องการใช้งบประมาณอะไรยังไง
ให้ไปฟังการประชุมรัฐสภาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งพรรคฝ่ายค้านนะครับ
เขายื่นยติแล้วเพื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ในวันที่สิบหกสิงหาคมนะฮะสิบหกสิงหาคมนี้
โดยจะอภิปรายปลายเดือนสิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามวันครับ
ซึ่งในวันที่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยก็จะสรุปรายชื่อรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปราย
เป็นครั้งสุดท้ายว่าจะต้องยื่นว่ามีใครบ้างที่จะโดนอภิปราย
ในครั้งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คนก็จะดูว่าเฮ้ยใครบ้างที่จะโดนออกมาพูดถึง
เกี่ยวกับว่าการบริหารที่ผิดพลาดหรือการปัญหาโควิดนะ
ซะส่วนใหญ่เลย ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเขารายงานว่า
พักฝ่ายค้าเนี่ยเขาก็ประชุมกันผ่านซูม
คือก็ไม่ได้มีการประชุมแบบว่าในห้องประชุมนะครับ
เพื่อหารือว่าเราจะอภิปรายทางรัฐฝ่ายค้านเนี่ย
อภิปราย ใครกันบ้างใครที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เบื้องต้นครับที่ประชุมกำหนดตัวรัฐมนตรี
ที่จะถูกยื่นอภิปรายแล้วห้าคน คนที่หนึ่งแน่นอน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เขาก็ถามว่าเอ้าจะไปอภิปรายนายกเรื่องอะไร
สรุปแล้วก็คือจะไปอภิปรายนายกเนี่ยเรื่องกรณีความล้มเหลว
การแก้ปัญหาโควิดฮะนายกเนี่ยโดนอันดับหนึ่งเลย
อันดับสองที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ
ก็คือกรณีความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด
คุณอนุทินนะครับอันดับสามคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
เราดูแลจากภูมิใจไทยนี่สองเลยนะฮะคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาก็ถามว่าอ้าว
แล้ววินาทีนี้คุณศักดิ์สยามจะไปโดนเรื่องอะไรล่ะกรณีความไม่โปร่งใส
การประมูลโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือสายอีสาน
และกรณีปัญหาจริยธรรมที่ถูกกล่าวหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด
ละลอกสาม เขาก็จะมีการหยิบยกตรงนี้
ขึ้นมาพูดว่าตั้งแต่การแพร่ระบาดระลอกสามแต่ตอนนั้นเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
ถูกต้องไหมครับ ที่ทองหล่อ คนที่สี่ที่จะถูกอภิปราย ที่ทองหล่อ
เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ด้วยก็คือคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณจุลินเนี่ยเขาก็ถามคุณจุลินปกติจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
คราวนี้คุณจุลินโดนเรื่องอะไรกรณีที่คุณจุลินเนี่ย
ไม่ควบคุมราคาสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด
ซึ่งอย่างหน้ากงหน้ากากในช่วงแรกอาจจะมีการพูดว่าหน้ากากมันหายไปไหน
หรือควบคุมทุกอย่างพวกแอลกอฮอลไอ้สิ่งที่แบบว่าอยู่ดีที่มันเป็นรายจ่ายขึ้นมา
ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยเจอรายจ่ายอย่างนี้อะ
อย่างนี้คิดไม่ออกหน้ากากผ้าอย่างนี้เมื่อก่อนมันไม่เคยมีรายจ่ายนี้เพิ่งขึ้นมา
แอลกอฮอล์อย่างนี้เมื่อก่อนมันไม่เคยมีรายจ่ายเหล่านี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายค้านจะยื่นสำหรับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ก็คือ
ทำไมถึงไม่ควบคุมราคาสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด
นะฮะอันนี้ก็จากพรรคประชาธิปัตย์ในขณะเดียวกันคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับ แต่ต้องรอเคาะชื่อขั้นสุดท้ายก่อนนะฮะ
คือในวันที่สิบสี่สิงหาคมอีกสองวันเนี่ยนะครับ
ซึ่งอาจจะตัดชื่อรัฐมนตรีเป้าหมายอภิปรายออกหนึ่งคนต้องรอประมวลความหนักแน่นของเอกสารว่า
เอกสารที่เขาได้มามันจะเยอะแค่ไหนข้อมูลที่ฝ่ายค้านได้มาเนี่ย
มันจะเยอะแค่ไหนพอที่จะอภิปรายได้ไหมถ้าสมมุติข้อมูลไม่แน่นพอ
เอกสารไม่ได้พอก็อาจจะมีการตัดทอนชื่อรัฐมนตรีออกได้บ้างนะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมเนี่ยมีการหยิบยกชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีเฮ้ยหรือ
จะมีการอภิปรายพลเอกประวิตรอีกไหมนะครับเพราะว่าจริงจริงแล้ว
เห็นว่าเป็นเพียงแค่รองนายกคือตอนนี้คุณพลเอกประวิตรเนี่ยตำแหน่งเขาจริงๆ
คือรองนายกเป็นตำแหน่งลอยลอยไม่มีภารกิจรับผิดชอบแบบ ชัดเจนว่าเออ
พลเอกประวิทย์เนี่ยเขารับผิดชอบอะไรหากอภิปรายเรื่องเรือดำน้ำ
มันก็จะเป็นข้อมูลเก่าไปอืมเขาก็เลยบอกว่าตอนแรกว่าอ้าว
ทำไมไม่อภิปรายเรื่องเรือดำน้ำเขาบอกถ้าเป็นแบบว่าเรือดำน้ำมันก็เป็นข้อมูลเก่า
พยานหลักฐานมันไม่แน่นหนาพอจึงตีตกไปก็ไม่มีพลเอกประวิตรนะฮะ
ครั้งนี้ก็ไปลุ้นกันห้าคนอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่โดนตัดออก
อาจจะเหลือสี่นะวันที่สิบสี่รู้ นะครับเอาละครับก็เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะก็บอกเมียตำรวจจับโป๊ะผัวซุกสาวในป้อมตำรวจ
เอาไปไว้ที่ป้อมเลยเหรอ เอาละฮะจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กอันหนึ่ง
กลับเจอชิ้นส่วนมนุษย์บริเวณกระโหลกเนี่ยที่เหมือนกับถูกสลักตัวเลขเอาไว้
ตัวเลขนี้รู้สึกจะมีชื่อใช่ไหมวันตายวัน
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นน่าตกใจคือตัวเลขที่เห็นมันเป็นมีวันเกิดอยู่
มีวันตายอยู่ นะครับล่าสุดรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์เนี่ย
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
หรืออาจารย์ออส อาจารย์ออสก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างนี้
หากมองทางกายภาพนะยังไม่สามารถระบุได้เลยว่า
เป็นเศษชิ้นส่วนกระโหลกจริงที่มาจากการชาปนกิจจริงหรือเปล่า
แต่วัตถุดังกล่าวเนี่ยออกมาจากเมนเผาศพมีลักษณะสีขาวคล้ายกะโหลกนะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่ามันคล้ายกระโหลกนะครับแล้วก็มีรอยกดทับ
ตรงรอยกดทับเนี่ยมันเหมือนเป็นแม่พิมพ์อะ
เนี่ยอย่างนี้ เป็นเหมือนแม่พิมพ์อะตัวเอง

บอกรถเมย์แต่ละแหน่ ไม่ได้คุยกับเธอ
ฉันคุยหนันหน้ามองกับรถเมย์อยู่เธอกด โทรศัพท์ใหญ่นะ อืมอืม

ปรากฏว่าเนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหม

หากวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย
จะเห็นว่ามีลักษณะรอยกดของตัวเลขเนี่ย
เป็นการกระทำหลังจากที่เกิดการเผาไหม้ชิ้นกระโหลกมาแล้ว
ก็คือหมายถึงว่าเผาศพมาแล้วนะครับ
แล้วก็มีการใช้แม่พิมพ์เนี่ยกดตัวเลขลงไป
เพราะเราดูร่องรอยจากการฉีกขาด
ซึ่งตัวเลขเนี่ยถูกทับลอยลงไป
ไม่ใช่ลักษณะที่มีตัวเลขอยู่แล้วนะ
โดยการเกิดตัวเลขแบบนี้เป็นไปได้ยากมาก
เขาก็ว่าอย่างนั้นเลยหากเกิดขึ้นจริง
หลังจากที่ถูกเผาเนี่ยรอยเหลี่ยมมุมเนี่ย
จะต้องถูกเชื้อเพลิงเนี่ยเผาไปบ้างบางส่วนถูกต้องไหม
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าอาจจะมาจากชนวนเตาเผาที่
หลุดล่อนออกมาจ้ะหรือเป็นวัตถุที่มนุษย์เนี่ย
สร้างขึ้นมาเองส่วนเลขมีเพียงสิบเลข
ก็สามารถที่จะโยงไปได้ทั้งหมดนั่นแหละเขาบอกเลขมีสิบเลขเนี่ย
สามารถโยงไปได้ทั้งหมดแล้วแล้วแต่คนจะคิดพิจารณา
การตรวจสอบนะฮะว่าเป็นเนื้อกระโหลกจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าทำได้นะสามารถทำได้โดยจะต้องส่งตรวจสอบที่ทางนิติเวชนะครับ
หรือแล็บอาจารย์ออสก็สามารถตรวจได้ทั้งนี้ยินดีให้ญาติส่งวัตถุดังกล่าว
มาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดปรากฏว่าวันนี้พี่สาวของผู้เสียชีวิตดีกว่า
เขาบอกว่าไอ้ชิ้นส่วนดังกล่าวเนี่ยเป็นของคนตาย
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปั๊มบาร์โค้ดลงไปบนกระโหลก
คืออย่างนี้ไม่ใช่คือข่าวอันนี้มันเก่าแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอันใหม่ดีกว่าอัปเดต
ก็คือว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ก็คือชื่อเบ้นอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
คือเบ้นเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะจะไปหาแฟน
ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีรถตู้คันหนึ่งเนี่ยขับตามหลังมา
แล้วในหลังรถเนี่ยในรถตู้คันนี้เนี่ยนะฮะจะมีการตะโกน
ตะโกนด่าให้ของลับสักอย่างหนึ่งแล้วก็เหมือนกับบีบแตร
ปรากฏแล้วก็มีเนี่ยนะฮะเบนท์ก็ขับชนตุ้มอย่างนี้นะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวร่างของเบ้นเองเนี่ยลอยขึ้นเหนือฟ้า
แล้วตกลงมาที่พื้นแล้วถูกรถตู้คันนี้ทับ
ทับซ้ำจนกระทั่งเบ้นคนนี้เสียชีวิตเลยนะครับ
ประเด็นที่พี่สาวเขาออกมามาเรียกร้องความเป็นธรรม
ก็คือว่าตำรวจเนี่ยบอกว่าเบ้นคนนี้
นะฮะเบ้นเนี่ยนะน้องชายเขาเนี่ย ผิดคนเดียว
เด็นตกไปแล้วก็รถคนอื่นไปทับ
จริงแล้วมันไม่น่าจะเป็นอย่างที่ตำรวจบอกแบบนั้น
เพราะหนึ่งเนี่ยนะฮะต้องกลับไปดูกล้องวงจรปิดของรถตู้คันนี้ก่อน
ว่าก่อนหน้านี้มันมีการขับมาแบบไหน

ต้องย้อนกลับไปดูเลยเพราะว่าคลิปมันต้องยาวแน่นอน
ว่ามีการเบียดบังมีการแบบขับปาดไปปาดมาหรือมีเรื่องกันหรือเปล่า
ทำไมรถตู้คันนี้ถึงมีการตะโกนด่าหรือให้ของรับมอเตอร์ไซคันนี้
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยทำไมถึงลงไปขับที่ไหลทาง

ประเด็นที่สองต้องไปดูว่ารถที่จอดอยู่เนี่ย
เขาอ้างว่ารถเขาเสียเลยจอดอยู่ตรงนั้น
แต่พอเกิดเรื่องปั้งรถคันนี้ขับได้ทันทีแล้วขับไปที่สภเลย

และสามรถคันนี้จริงแล้วการมาจอดไหลทางแบบนี้แล้วไม่ได้มีการเปิดไฟติ๊กต๊อกไว้เนี่ยนะฮะ
หรือไฟให้ทางเนี่ยหรือว่ามีสิ่งกีดขวางที่แบบจะต้องไปไปบอกไปบอกระยะไว้ก่อนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตำรวจอาจจะต้องกลับไปลื้อใหม่นะครับว่า
คนตายเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ผิดคนเดียว
อาจจะมีเรื่องของการประมาทร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือในมุมของของของอุบัติเหตุนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางครอบครัวเขาก็เอาน้องชายเขาเนี่ยนะครับ
ไปทำพิธีชาปนกิจนะฮะที่วัดศรีกัน
หลังจากนั้นพอเอาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเผาออกมา

เพราะยังไม่รู้มันคืออะไรกันแน่นะฮะ

คนที่ไปเจอคนแรกในชั่วพระองค์อาจ

หรือเคยไปสลักอะไรไว้ที่หัวหรือกระดูกไหม

ทางพ่อทางพี่สาวก็เลยรู้สึกว่า

แต่พอเขาเห็นว่าจะมีก็เจ้ากระโหลกอันนี้อยู่เนี่ย
เขาก็รู้สึกว่าเออลูกเขาเหมือนมาบอก
หรือหมดหมดเวรหมดกรรมเองอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรเขาพยายามแบบทำใจ

อะขอดูเลขเลขกระโหลกหน่อยนะฮะ อืม

ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อันนี้คือวันเกิดของเขา
เขาเกิดวันที่ยี่สิบสี่เลขหนึ่งข้างล่าง

คือเวลาที่ที่เขาตายนะฮะ

ชื่อเขามีเขียนได้ไหมมดดำนั่นน่ะใน

พี่สาวเขาชื่อพรนามสกุลพรแสง

ทีนี้อาจารย์ออสก็เลยเอากระดูกอันเนี้ยนะฮะ
ไปเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันคือกระดูกจริงหรือเปล่า
ถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วไม่ใช่กระดูกจริง

เขาต้องไปไล่เช็คว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น

จะมีคนไปยิงเลเซอร์สลักอยู่บน

มันยากมันยากมากที่ไปทำแบบนั้นได้ จริง
เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่านี่คือกระดูกหรือเปล่า

เสร็จวันนี้ผมก็เชิญทางคุณริวจิตสัมผัสมา
คุณริวก็บอกว่ามันไม่ใช่

ตัวเลขที่มาเกี่ยวข้องอะไรกับในร่างกาย
ที่เหมือนก็ต้องอยู่ในบนชิ้นส่วนของของกระดูกมนุษย์

ตัวเลขที่อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์

มันเป็นเลขสามเจ็ดหรือเจ็ดสามอะไรสักอย่างนั่นน่ะ

แล้วก็มีการเอาคำนวณตัวเลขมาบวกกัน
มันก็จะเป็นตัวเลขอะไรเขาออกมาก็ไม่รู้นะ

ผมก็อัดต่อนะหลังจากที่ on air ไปแล้วก็อัดรายการ
ต่อ ไอ้ตอนจบของรายการน่ะปรากฏว่าเลขที่คุณคือที่ช่องสามเขาจะมีการตรวจสวอปก่อนใช่ไหม เขาจะ อ่า
มีตัวเลขติดให้แต่ละคนเนี่ยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ว่าใครเป็นเลข
ขไหนใช่ไหมแล้วก็เรียกไปตรวจ ของ ค่ะ
เรากำลังพูดถึงกันอยู่ทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณริวแกก็ พูดไป
แล้วก็บอกแกสื่อได้ว่าอันนี้เป็นความ
เชื่อส่วนบุคคลนะครับคือคือไม่ได้บอกต้องเชื่อ

พ่อของ ผู้ชายคนนี้เบ้นที่เขาสื่อไปเนี่ย
เขาพูดถึงผู้ชายกับผู้หญิงชื่อว่า ชื่อว่าไผ่
กับชื่อว่าดาวหรือดวงเป็นผู้หญิงผู้ชายชื่อไผ่

แล้วตัวผู้หญิงตัวแม่คือชื่อ ดวง

แล้วเขาก็บอกว่าบอกแล้วว่ามีเสื้อตัวหนึ่งที่เขารักมาก
เขาเป็นเสื้อคอกลมสีขาวแล้วก็เหมือนกับมีตราอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้
เสร็จปรากฏว่า พี่สาวก็เลยเอารูปมาให้ดู
กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้น้องเบ้นเนี่ยใส่เสื้อสีขาวตัวนั้น

หมายว่าคือตอนที่เป็นวิญญาณหรือว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ ตอนที่มีชีวิตอยู่
คือเขาใส่เสื้อตัวนั้นเขาบอกเขาเขารักเสื้อตัวนี้
เขาห่วงเสื้อตัวนี้แล้วก็บอกว่าเขาเห็นไม่ถึง
น้องคนนี้มีกีต้าอยู่ตัวหนึ่งแล้วสีมันเป็นแบบนี้
แล้วก็เหมือนกับเขาอะรู้สึกเขาชอบกีต้าตัวนี้
ปรากฏว่าพี่ร้องไห้เลยบอกว่ากีต้าตัวนั้นคืออยู่บ้านเขาเอง

คือมาเล่าให้ฟังเฉยวันนี้คือสัมภาษณ์ขึ้นมาแบบนี้

เดี๋ยวอาจารย์ออสอาจารย์ออสก็ต้องไปพิสูจน์กันเอง ว่ามันใช่หรือเปล่า
เป็นชิ้นส่วนกระโหลกหรือเปล่า เออว่าเป็นชิ้นส่วนกระโหลกหรือเปล่า
เพราะผมดูผมว่ามันไม่ใช่ เขาหลายคนว่ามันเป็น
ฉนวนที่ไปอยู่ในเตาเตาเผาหรือเปล่า ผมว่าก็ไม่ใช่ฉนวน
ผมดูผมก็ไม่ใช่ฉนวนแล้วก็ไม่ใช่กระดูก
ความพลุนของของตัวกระดูกอะ

แล้วก็เทียบกับ กระดูกของจริงของเขาอะไม่ไม่

เขาก็เขาก็จับกันผมก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมดูแล้วเปรียบเทียบแล้วมัน พี่หนุ่มถ้าเกิดเทียบจากนิ้วมือ

มันยิงเลยอันนี้มันไปออกปึ้งอย่างนี้เลย

ถ้าเกิดว่าเป็นไม่ใช่กระดูกคือเรื่องนี้จบเลย

อะโอเคผมเหนื่อยเหนื่อยแล้วเนี่ย

เลือดขึ้นหน้านะฮะเมียตำรวจจับโป๊ะ

ป้อมตำรวจใช่ไหมซุกป้อมผมก็ตกใจที่หลัง

แหมเรา คุณบอกซุกป้อมเฉยๆมันตกซุกป้อมไหน

เขาก็เขียนแค่นี้กลางวันกูเห็นก็อ่านเขียนแค่นี้

ตอนข่าวพาดหัวก่อนเข้ารายการ

ผมอ่านข่าวตามชุดที่ผมใส่

ผมใส่สูตรผมก็จะเป็นอ่านอีกแบบหนึ่ง
พาดหัวข่าวโอ้โหจริงจังเสียงพี่หนุ่มเนอะ
แม่ไม่ลุยเด็ด

เลือดขึ้นหน้าเมียตำรวจจับโป๊ะผัวพาสาวซุกป้อม
เออ ก็ทำได้ เออเออเนี่ย
จากกรณีนะครับที่เมียหลวงรายหนึ่งครับ
ได้ร้องเรียนนะว่าสามีตัวเองนะครับที่เป็นตำรวจเนี่ย

ในพื้นที่อำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรี
แต่ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ครับได้นำผู้หญิงคนอื่น

ปรากฏเมื่อจับได้นะครับทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น
เมียหลวงเนี่ยนะฮะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ลองดูกันหน่อยฮะ
มึงวิ่งหนีไม่ได้ ออกมา ฮะ มากองมาไกลกันที่ป้อม กลับไม่กลับฮะ รถใครแล้วมึงทำไม มาสิมามึงยิง

มาเลย มาเลย
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับคือล่าสุดนะฮะ
นางมดนะฮะอายุสี่สิบหกปีนะครับก็เปิดเผยบอกว่าคลิปที่ถูกแชร์ออกไป
เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
วันนั้นเนี่ยตัดสินใจไปตามหาสามีที่ป้อม
ซึ่งเป็นป้อมประจำจุดตรวจนะฮะที่บ้านสะเศรษฐี
เนื่องจากสงสัยนะครับว่าสามีเนี่ยไปคบกิ๊กหรือเปล่า
นะฮะมีเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ยนะครับสุดท้ายพอไปถึงเนี่ย
มันเป็นอย่างที่คิดนะฮะ ตนเองเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับหมวดอ้นคนนี้มายี่สิบเจ็ดปี
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนสามีเนี่ยเคยนอกใจมาแล้วหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นนะฮะประจำการอยู่ที่สพสวนพึ่งแล้วก็แอบไปผูกข้อไม้ข้อมือ
กับผู้หญิงอีกคนนึงที่ชื่อว่าแจง จากนั้นล่ะครับก็ย้ายมาเป็นตำรวจที่สภ.
สำรองเมื่อปีหกหนึ่งต่อมาปีหกสองสามีเนี่ยเปลี่ยนไปชอบแอบออกไปรับโทรศัพท์ข้างนอก
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอะใจอะไรนะครับเพราะคิดว่าสามีนั้นคุยกับแจงเรื่องลูก
กระทั่งช่วงต้นปีสามีไม่กลับบ้าน แล้วก็เปลี่ยนเบอร์หนีอีกตนเองเนี่ยก็เลยออกตามหา
แล้วก็จับเลยว่าสามีเนี่ยนะฮะพาผู้หญิงคนนี้ ชื่อว่าแป้งนี่นะฮะ
ไปอยู่กินด้วยตอนนั้นโกรธมากนะฮะไปเคาะประตูแล้วสามีเนี่ยก็ผลัก
แล้วก็ใช้กำลังทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้ว
พอออกจากโรงพยาบาลก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ประจำวันไว้นะฮะ
ที่สพสำรองเพื่อให้ดำเนินคดีกับสามีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และมีพฤติการเกี่ยวกับเรื่องของสาวชู้สาว อยากร้องเรียนนะฮะ
ให้ภูมิคับบัญชาของสามีเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับตนเองด้วย
เนื่องจากจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว ส่วนทางด้านพันตำรวจเอก
นัทพงศ์เอกเผ่าพันธ์ครับท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.สำรอง
ท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะ

เรื่องภายในครอบครัวโดยหลักฐานต่างทั้งสองฝ่าย
ก็นำไปสู้กันในชั้นศาลได้
ส่วนประเด็นที่ตำรวจพาผู้หญิงเข้าไปหลับนอนที่ป้อมตำรวจนั้น
ตนเองเนี่ยนะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบป้อม
เอ้ยไม่ใช่มาตรวจสอบตำรวจแล้ว

ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ

หากพบว่านำเข้าไปที่ป้อมจริงนะ

เนี่ยนะฮะคือคิดว่าจะต้องเอาเข้าไปตรวจในป้อมไง
ว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง
ไม่วิชานี้ยังไม่เคยเรียนเลยเนี่ย ไม่แต่
อันต่อไปนี้ฉันขอที่จะถึงวันเกิดฉันแล้ว

โอ้โหเก่งอะโอเค โอ้โหสุด

จริงเห็นทุกคนแบบว่าพูดกันแบบว่า
สุดยอดของสมาร์ทโฟนตอนนี้จริงแล้วเนี่ย

แล้วคุณแม่เขาเข้าบ้านด้วยเขาไปยืนรออยู่หน้าบ้าน

เรารู้จริงนะเนี่ย จริง

นี่เขาส่งมาให้คนละเครื่อง เออคือตัวเองเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะใช้แบบเป็นทางการแล้วล่ะนะ
หน้าจอ พร้อมกับประสบการณ์นะฮะในการใช้งานแบบรูปแบบใหม่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของเราเลยตอนนี้
นี่ไงสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนนะฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ
พร้อมกับเทคโนโลยีกล้องซ่อนใต้จอนะครับเปิดใช้งานได้หลากหลายแอปพร้อมกันนะฮะ
ดีไซน์บางแล้วก็เบาลง ผิวสัมผัสแบบ matte นะฮะหรูมากนะครับ มาใน สาม สีคลาสสิกครับ
ดำเขียวแล้วก็สีเงิน อ่าเรียกว่าเอาใจคนชอบเรื่องของดีไซน์ค่ะ
ขนาดเล็กกระทัดลัดเช็คข้อความได้ง่ายด้วยหน้าจอด้านนอกใหญ่กว่ารุ่นก่อนถึงสี่เท่าค่ะ
โดยไม่ต้องกางเครื่องออกด้วยนะคะมีให้เลือกสี่สีครีมดำเขียวม่วง
วัสดุแข็งแรงทนทานกว่าเดิมด้วยค่ะสามารถพับแล้วก็กางได้มากถึง สองแสน ครั้ง
แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกของสมาร์ทโฟนหน้าจอพับได้ที่ทนน้ำอีกด้วย
นี่นะครับตอนถ่ายรูปอ่ะนี่นะก็เปิดจำหน่ายนะครับรอบพิเศษนะฮะพร้อมกับรับสิทธิพิเศษนะครับ
ตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เท่านั้น อย่าพลาดข้อเสนอสุดพิเศษนะฮะ
เพราะว่าจะได้คูปองเงินสดเนี่ยไปลดลดไปเกิดไม่ใช่ที่สำคัญคือรู้ป่ะ
เราจะเห็นหน้าจอตัวเองอยู่อีกข้างหนึ่งเลยนะหนุ่มถ่ายรูปฉันหน่อยหนุ่ม

นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมล่ะทวิตเตอร์ข่าวใส่ไข่เห็นไหม
มันจะขึ้นอย่างนี้เลย อ่าผมก็ขึ้นมาก็นี่ก็สไลด์ดูเลย

จะมีอย่างนี้นี่มันก็อ่านชัดเลย

จากข่าวผัวเมียมาเรื่องโทรศัพท์เล่นใหญ่มากฮ่าฮ่า

ลองพับได้ไหมครับแล้วพับไม่เป็นยังไงพี่

ปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้านด้าน

ก็นี่ง่ายอยู่อย่างเงี้ย ทำไง ไม่ใช่เว้ย มันอีกข้าง หนึ่งได้เลย ไปอยู่ข้างหน้าได้

ตอนแรกอะ ในซีรีส์เกาหลีฉัน ดูเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะ

ขอขออนุญาตพูดคำว่าเกาหลีให้ชัดนิดนึงนะฮะ หนุ่มลองดู

อย่าซูมนิ้วผมมากผมเล็บดำครับวันนี้

มันลดแล้วแบบว่ามันทันสมัยจริงมันตัดดี

เปลี่ยนหน่อยแล้วแองจี้เออ ผมจับขนาดนี้

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจีบจริงเหรอ

เอาล่ะมา
ต้องยอมรับว่าเป็นพระเอกที่สุดฮอตตลอดจริง

เมื่อไหร่จะมีแฟนแฟนบอยคือใครความ

ล่าสุดมีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาเข้ามาคอมเมนต์
ในแฟนเพจดังฮะเขาระบุอย่างนี้

เห็นกดไลค์อีบอยกดทุกรูปอยู่แล้วป่ะ

อีพิมก็มา confirm นะเห็นค่ะงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ของบอยหรือเปล่าแต่บอยสุ

ไม่ต้องไปสืบหรอกนั่งอยู่ข้างเขาก็เล่าให้ฟัง อ๋อเหรอ

ถ้าไม่บอกเลยบอกพี่มดดำแฉในรายการนะ

อืม นะฮะวันนี้วันแม่
วันนี้เรียกว่ามีโมเมนต์น่ารักของคนบันเทิงนะคะ
บอกรักคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติกันค่ะ
ก็เรียกว่าเวียนมาบรรจบอีกหนึ่งปีแล้วนะคะ

ซึ่งในทุกปีค่ะก็จะมีเหล่าดาราคนดังเนี่ย

ถึงแบบว่าคุณแม่เป็นโมเมนต์น่ารัก
แสดงความรักกับคุณแม่ด้วยนะคะ
วันนี้ทีมงานข่าวใส่ไข่ก็เลยรวบรวม
เป็นภาพแล้วก็ความน่ารักของคู่แม่ลูก

แต้วนี่น้องแต้วอืมนี่ใครน้องใหม่ค่ะ

พี่หนุ่มรุ่นเดียวกับแม่มากกี้อะ

จริง

นี่ไงอยู่ดีไงบอกขอมือถือเครื่องเก่าพี่หนุ่มได้ไหม
อ๋อเหรอพี่บ่าวบอกใช่ไหม
สาระนะ เออ

เอาล่ะ อ้าวโอเคนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ